คุณครูท่านนั้นสั่งให้นักเรียนทุกคน

ช่วยยืนเคารพทงชาติและถ่ายภาพออนไลน์
ระหว่างที่เรายืนเคารพทงชาติแปดโมง อืม

ยืนถ่ายภาพระหว่างเคารพทงชาติ
ส่งกลับมาให้ครูเป็นการบ้าน
ประหนึ่งเหมือนว่าเรามาเรียนหนังสือแบบตามปกติ เรียน

ดังนั้นเวลาโรงเรียนจริงก็ต้องทำไง
โมงเช้าเคารพทงชาติ
ตอนนี้ต่อให้เรียนออนไลน์ทุกคนก็ควรจะทำคล้ายแบบเดิม
คือเคารพทงชาติด้วยความปรารถนาดีของคุณครูท่านนี้
ก็อาจจะอยากให้เด็กตื่นเช้าให้ทันเข้าเรียน
จะได้มาเคารพทงชาติถือว่ามีการบ้านทุกคน
แต่หลายคนบอกว่ามันใช่เรื่องเหรอมันใช่ที่ไหม
เรียนแบบนี้คือก็ควรให้เด็กได้นอนเต็มที่
แต่งตัวอะไรก็ได้และยืนเคารพทงชาติ
ไม่ได้ยืนแบบชุดนอนนะใส่ชุดนักเรียน
ต้องใส่ชุดนักเรียน ใส่ชุดนักเรียน
ยืนเคารพทงชาติและถ่ายภาพคือเอากล้องตั้งไว้
เปิดทีวีไว้หันก้นหรือหันหน้า

เหมือนเราเคารพทงชาติคือเวลาเรายืนต้องหันหน้าเข้าทงชาติ

ให้เห็นแบบสาดจากหลังก้นเรา
ไปถึงหน้าจอทีวีได้เห็นการเคารพทงชาติด้วย
หลายคนบอกว่าเออคุณครูน่ารัก

นี่บางคนบอกกุมขมับแทน
ท้อมากค่ะนับวันประเทศยิ่งป่วย

หรือถ้าอยากจะให้ทำแบบนี้

ยืนเคารพชัยศรีกากียืนเคารพทงชาติ

ถ้าหากสั่งเด็กแบบนี้คุณครูเอง
ท่านก็ต้องทำแบบนี้ด้วยเหมือนกัน

ระบบข้าราชการมันเป็นแบบนี้เหรอ
เรามีวิธีเช็คให้นักเรียนตื่นเช้า

ก่อนหน้านี้ที่จังหวัดตราดก็มีข่าวออกมาไง

แต่งชุดนักเรียน เรียน ออนไลน์ นะคร เรียน ออนไลน์ฮะ

ราชการจังหวัดท่านก็บอกว่า

กรุงเทพมหานครเขาทำแบบนี้แต่ขอ

ยืมมือคุณมากุมขมับผมแทนหน่อย ใช่ ระเบียบ

เขาบอกว่าแค่ปลุกเด็กมาให้เรียนออนไลน์มันก็ยากแล้วนะ
น่าเบื่อมากการเรียนออนไลน์นี่เป็นเรื่องที่น่าเบื่อจริง